กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและสมาชิกทุกท่าน
ผมก็จะชี้แจงในกรณีที่มีการอภิปรายว่า
งบประมาณรายจ่ายลงทุนปีสองพันร้อยหกสิบหกมีจำนวนน้อย
เพียงพอต่อการพัฒนาประเทศ
งบประมาณที่เราจัดตั้งมาทั้งหมดจำนวน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ประกอบด้วยรายจ่ายลงทุนจำนวน หกแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละยี่สิบเอ็ดจุดแปดสองนะครับก็เป็นไปตามกฎหมาย
แต่อย่าลืมว่าผมพูดไปหลายครั้งแล้ว
ภาครัฐยังมีการลงทุนในรูปแบบอื่นอีกด้วย
เช่นจากเงินกู้จากการร่วมลงทุนร่วมระหว่างภาครัฐและเอกชน
วงเงินประมาณ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท
และเมื่อรวมเมื่อรวมกับรายจ่ายลงทุนที่มาจากเงินงบประมาณ หกแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท
เห็นว่าในปีสองพันหกสิบหก รัฐมีเม็ดเงินเพื่อใช้จ่ายในการลงทุนของประเทศ
ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พันหก ล้านบาท
หรือคิดเป็นร้อยละยี่สิบสี่จุดเก้า ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ
อันนี้ผมพูดแต่เพียงว่ามันไม่ใช่เฉพาะงบที่รัฐบาลจัดออกมาเท่านั้น
เรื่องเช่นโครงการระบบรถไฟฟ้าชาญเมือง
โครงการสร้างทางรถไฟเด่นชัยเชียงของ
โครงการก่อสร้างทางรถไฟ บ้านไผ่มหาสารคาม
ร้อยเอ็ดมุกหารนครพนมรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้ม
โครงการรถไฟไทยจีนโครงการระบบรถไฟชาญเมือง
โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง โครงการไฟฟ้าสายสีม่วง
ช่วงที่สองบางใหญ่บางและก็โครงการมันมีสองสองสองช่วงนะครับ
โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู สายสีเหลือง หลายสายครับนะ
พูดไปหมดอะ ในเรื่องของ รายได้เงินนอกงบประมาณ
ท่านกุณาอ่านในเอกสารของ สำนักงบประมาณของรัฐสภานะครับ
มันมีรายได้เท่าไหร่แล้วใช้ไปเท่าไหร่ยังไง
เงินนอกงบประมาณเขาเอามาใช้แล้วนะครับกรุณาอ่านข้างใน
อ่านให้ครบด้วยเอกสารน่ะนะ ผมอ่านเมื่อกี้ผมก็เจอแล้ว
ว่าเขามีงบประมาณอันนี้คือรายได้สูงประมาณห้ากลุ่ม
อีกห้ากลุ่มรายได้ต่ำแต่เขาเอามาใช้อะไรเท่าไหร่
คุณอ่านดูซะบ้างนะถ้าพูดแบบปากเปล่า
มันก็ไม่มันก็มันก็ฟังดูดีอะนะ ในเรื่องที่สอง
เรื่องการพัฒนาด้านการเกษตร ก็ก่อนที่จะพูดผมก็อดไม่ได้
นะหลายหลายเรื่องมันพันกันอยู่ งบประมาณด้านเกษตรส่วนใหญ่ไป
งบประมาณของอดีตและในและไม่ใช่อนาคตนี่คือท่านสส.
ผู้ทรงเกียจทุกท่านท่านหนึ่งพูดมาคงจำได้
ผมก็เรียนว่าผมก็ต้องย้อนกลับไปว่าสิ่งที่เราทำวันนี้
เราทำอนาคตแต่หลายอย่างเนี่ยเราเพิ่มเติมไปให้
นะปรับปรุงภาคการเกษตรให้ปรับปรุงเกษตรกรให้อะไรให้
นอกเหนือไปจากการประกันราคาข้าวประกันราคาสินค้า
การเกษตรซึ่งมีทั้งหมดหกชนิด หกชนิดเราไม่ต้องการที่จะให้เขา
ขาดแคลนรายได้นะเราต้องลดต้นทุนการผลิตให้เขา
จะรวมแปลงเสร็จแปลงใหญ่เสริมเทคโนโลยีไปอะไรไป
ก็คือทำให้เขาแข็งแรงขึ้นไปด้วยถ้ามองแต่ประกันอย่างเดียว
แล้วเราจะต้องประกันเขาถึงเมื่อไหร่ซึ่งผมก็ยินดี
ถ้าจะช่วยเหลือเขาได้ผมก็ช่วยที่ผ่านมาก็เป็นนโยบาย
รัฐบาลอยู่แล้วในการประกันราคาแต่ผมยกตัวอย่างอันหนึ่งว่า
แล้ววันนี้เราประกาศราคาทั้งหมดหกพืชเกษตรหกชนิดใช่ไหม

เราจะทำยังไงที่เราจะไม่ทำให้มันต้องประกันเพิ่มไปกว่านี้
ต้องสร้างความแข็งสร้างข้าวพันธุ์ใหม่
สร้างการแข่งขันในด้านราคาตลาดโลกให้ได้

การให้เงินก็โอเคแก้ปัญหาไปการชั่วคราว

แต่ภาระมันจะมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อย
รัฐบาลก็ต้องแก้ไขปัญหาต่อไปอีกนั่นแหละครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องข้าว
ถ้าท่านพูดว่างบประมาณ วันนี้

ขาดทุน เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
รัฐบาลนี้แหละครับตั้งงบประมาณชำระหนี้ไปแล้ว

คงเหลือเงินต้นและดอกเบี้ยอีกสามแสนล้านบาท
เงินตัวนี้ถ้าอยู่
เอามาทำได้เยอะอย่างที่ท่านพูดเมื่อกี้เนี่ยนะ

การสร้างมูลค่าเพิ่มในเกษตรกรคุณภาพสูง

และวัตถุดิบทางการเกษตรผ่านเทคโนโลยีและนวัตกรรม

ระดมการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน
สร้างแพลตฟอร์มสนับสนุนการทำเกษตรแปลงใหญ่
จัดหาผู้ว่าจ้างเครื่องจักรกลและโดนทางเกษตร
การเช่าไม่ต้องซื้อใช้การเช่าไปนะครับ

ทำทุกอัน ทำทุกอัน

ท่านก็พูดซ้ำเดิมอยู่นั่นน่ะนะ
เอาสิ่งใหม่ที่รัฐบาลทำที่เขาประชาสัมพันธ์กันทุกวันทุกวัน
ท่านไม่สนใจนะท่านก็พูดของท่านไปเรื่อยก็แล้วแต่ท่าน
แต่ผมต้องการกลับเรียนให้ประชาชนทราบว่าเราต้อง
ให้เบ็ดตกปลาแล้วก็ให้ปลาไปด้วย
ให้เขาอยู่ได้อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็เข้มแข็งยั่งยืนขึ้นไป
ก็ต้องเติมอย่างอื่นเข้าไปนะคิดใหม่ซะบ้างนะครับ
ท่านว่าผมคิดเก่าๆเนี่ยคิดใหม่ซะบ้าง นะ
ในเรื่องของ มีการกล่าวว่าวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี
สองพันหกสิบหก ไม่มีการจัดลำดับความสำคัญ
ไม่มีได้ยังไงครับในเมื่อข้อมูลทุกจังหวัดมันมา
มันมาเนี่ยมาทุกจังหวัดทุก sector มันมา Big Data มันมา
มีใครได้ใครเสียใครขาดใครอะไรต่างผมก็ดูให้ทุกที่
แล้วตรงไหนไม่เร่งด่วนกว่าก็ต้องทำ
อันไหนยังไม่เร่งด่วนก็ต้องคอยก่อนส่วนใหญ่ที่ท่านบอกไม่ได้
ไม่ได้บางทีมันโครงการนั้นก็ยังไม่มีความเร่งด่วน
แต่ผมก็ฟังท่านเพราะท่านเป็นสอสอฟังประชาชนประชาชนทุกคนอยากได้หมด
ปีนี้ไม่ได้ปีหน้าก็ได้หรือปีต่อไปก็ได้แล้ว
งบกลางเนี่ยที่ว่าตั้งมากไว้เนี่ยผมไม่ใช้ส่วนตัวหรอกครับ
ก็มีพนักงานก็มีต้องมีแผนการโครงการใช่ไหม
งบกลางตัวนี้นอกจากเรื่องฉุกเฉินแล้วยังเติมงบประมาณให้กับจังหวัด
กลุ่มจังหวัดบูรการในการ ในกรณีที่ขาดเหลือ
ขาดไม่เพียงพอสำหรับโครงการสำคัญ
เวลาผมไปเยือนไปเยี่ยมไปเยือนไปประชุม นะ
มีคณะกรรมการบริการภาคจังหวัด
เขาขาดเงินขาดงบประมาณผมก็งบกลางนี่แหละครับ

เพราะฉะนั้นในเรื่องของโรคติดเชื้อเหมือนกัน
เรื่องฟื้นฟูกระตุ้นและเศรษฐกิจแต่มันกระตุ้นในขณะนั้นมันล้มไปแล้ว
มันล้มเพราะมันไม่มีคนไปเที่ยวมีคนไปใช้บริการ
ก็แค่ให้เขาอยู่รอดได้อะไรได้ การจะสร้างมูลค่าก็คือวันนี้
กำลังให้เขาเขาเข้มแข็งขึ้น นี่กำลังจัดหาเรื่องเม็ดเงินที่จะให้เขาไปปรับปรุง
ไปพัฒนาอะไรล่ะที่พักที่ให้บริการที่มันซุดโทรม
ที่มันชำรุดไม่มีลูกค้ามาก็กำลังหาเงินให้เขาอยู่
เพื่อเขาจะพัฒนาตรงนี้ให้ได้แล้วก็รับเอ่อ
ท่องเที่ยวที่เข้ามาจำนวนปริมาณมากขึ้นในช่วงนี้เข้ามาให้ทันต่อเวลา
มันทำทุกอันนะครับแต่มันไม่ทำง่ายอย่างที่ท่านพูด
พูดกับทำมันยากกว่ากันนะ
ต่อไปเรื่อง การจัดทำงบประมาณขาดดุล โครงสร้างงบประมาณรายจ่าย
มันก็จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นรายได้สุทธิกับรายได้สุทธิ
มันก็ได้มาจากรายได้การเก็บภาษี ท่านก็ทำความเข้าใจว่าภาษีมาจากไหน
มาจากใครบ้างมาจากกลุ่มไหนบ้าง วันนี้มีทั้งผู้รายได้สูง
รายได้ปานกลางรายได้น้อย ภาษีมันเก็บต่างกันอยู่แล้ว
แต่คราวนี้เราเอารายได้จากรายได้สูงรายได้ปานกลาง
และข้าราชการทุกคนที่เสียภาษีทุกคนเนี่ย
เอามาใช้แล้วไปดูแลคนที่มีได้น้อยเนี่ย
นี่คือการใช้ภาษีภาษีมาจากไหนแล้วใช้อย่างไร
ใช้ไปที่ไหนมากน้อยเพียงไรท่านไปดูละเอียดตรงนี้
ผมไม่ต้องการจะไปรีดภาษีอะไรจากใครทั้งนั้นทั้งนั้นแหละ
แต่มันก็จำเป็นเพราะเป็นรายได้หลักของรัฐบาลนะครับ
เพราะฉะนั้นก็โจมตีกันเรื่องนี้มานานพอแล้วนะผมก็ไม่ต้องพูด
ใครที่ไม่มีถึงเกณฑ์เสียภาษีมันเสียไหมล่ะครับ
ก็เสียภาษีแวดไง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมก็รับได้
ไม่ได้มาเท่าไหร่อะท้องถิ่นได้เท่าไหร่อะ
ท้องถิ่นบางท้องถิ่นเก็บเก็บแทบไม่ได้หรือได้น้อยมาก
ก็ต้องเอาเฉลี่ยของคนอื่นเข้าไปเติมให้ท่านก็อยากจะท่านก็อยากจะบริหาร
ลักษณะที่ว่าของใครของมันมันทำได้ไหมล่ะครับ
ประเทศเราอะถ้าเขาเจริญเท่าเท่ากันสิ
รายได้แต่ละท้องถิ่นมันเท่ากันใกล้เคียงกัน
อย่างเงี้ยบริหารเลยครับ วันนี้รัฐบาลต้องเอางบกลาง
งบส่วนกลางเนี่ยโปะลงไปให้เติมลงไปให้ นะ
เอาไว้ให้มีรายได้มากขึ้นอีกหน่อยสิครับ นะครับตอนนี้เราทำโครงสร้าง
อุตสาหกรรมใหม่รายได้ใหม่ อะไรเยอะแยะอีกหลายอย่าง
ซึ่งต้องใช้เวลาในการเดินหน้า เพื่อจะหารายได้เข้าประเทศ
นะที่ผ่านมามีไหมมีอะไรใหม่ให้ผมดูไหม
ถ้ามีก็บอกผมมา ไอ้วันนี้ที่ผมบอกไปผมทำอะไรแล้วบ้างเนี่ย
นะ ผมไม่ไปเถียงกับท่านอยู่แล้วล่ะ
หาว่ารัฐบาลไม่สนใจเขา ถ้าไม่สนใจ
คงไม่ไม่ไม่ดูแลแบบนี้หรอกครับนะย้อนกลับไปดูพฤติกรรมตัวเองบ้างกันแล้วกัน เรื่องอื่นๆผมคิดว่า เดี๋ยวรัฐมนตรีต่างๆก็คงจะชี้แจงนะครับเรื่องหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะหนี้อะไรต่างๆก็ชี้แจงไม่รู้กี่ครั้ง
แล้วนะก็กลับมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการนะบรรยากาศที่นี่เหมือนเดิม
ว่าจะอภิปรายอะไรก็เหมือนเดิม เพราะว่าถูกฝังชิปไปหมดแล้ว
นะถูกฝังชิปไปหมดแล้ว ผมก็ไม่อยากจะไปตอบ
ดูแรงอะไรกับท่านอะนะผมเนี่ยพยายามอย่างยิ่งยวด
ในการที่จะไม่ใช้ อารมณ์นะ ผมอดทนพอ
หลายเรื่องท่านพูดมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงอะนะ
ข้ารายการเขาทำงานดูแลเขาไหมก็ดูแล
ประชาชนดูแลไหมดูแล ประกันราคาข้าวให้ไหมให้
ปีก่อนนะโดนเสียประกันราคาข้าวหกหกหมื่นล้าน
ปีต่อมาแปดหมื่นล้าน ปีหกห้าแสนห้าหมื่นล้าน
เฉพาะข้าวอย่างเดียว ผมไม่ขัดข้องถ้าถ้าต้องจ่ายก็จ่าย
แต่ผมต้องหาวิธีอื่นในการที่จะให้ลดตรงนี้ลง
ให้เขามีรายได้จากเกษตรเขาจริงๆก็คือการพัฒนา
ลดต้นทุนการผลิตเข้ามา เรื่องปุ๋ยโปแตสรู้กันมานานแล้ว
ผมเนี่ยให้นโยบายไปแล้วให้มีการขับเคลื่อนในเรื่องนี้
ท่านในฐานะเป็นสอสอในพื้นที่

ต่างประเทศเขามีกี่หลุมแล้วเขาขุดได้กี่บาเรลน้ำมันเขาคุณภาพ
ดีไหม ดีกว่าเราไหม

คือท่านไม่มองละเอียดเลยท่านพูดแต่หลักการกว้างกว้างกว้าง

มันก็ทำให้เกิดการยากในการบริหารในการที่จะทำงานให้ทุกคนร่วมมือกัน
สสคือใครสสคือผู้ตัวแทนประชาชน
ไม่ใช่แต่ร้องทุกข์ร้องเอาเรื่องเดือดร้อนอย่างเดียว
ท่านเอาสิ่งที่รัฐบาลทำมาเนี่ยไปให้เขารู้ด้วย
ให้เขาเข้าถึงการประการภาครัฐ
ถ้าเขาเข้าไม่ถึงมันก็อยู่อย่างนี้
มันอยู่อย่างนี้จริงๆนะครับ
ผมจำเป็นต้องพูดตอนนี้แหละ นะ
อื่นผมรับได้หมดอะผมฟังทุกเรื่องอะ
อันก็ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก

คุณาไปดูรายได้เงินงอกงบประมาณนะ
เล่มอย่างนี้บ้างอย่าไปอ่านแต่เล่มที่จะหาเรื่องผม